กับมอเตอร์ไซค์จะแซงกันจะแซงกันแล้วมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่จะเอามาให้ดูไง

โอ้ยเนี่ย
หกตลบอะค่ะพลิกคว่ำไปเห็นไฟใช่ไหม

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายกระเฉดนิคมพัฒนาอยู่ที่ระยองนะคะ

รถโตโยต้าขาวกระบะคันนี้ตกลงไปข้างทางล้อชี้ฟ้าเลย
คนเจ็บสี่คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์อาการสาหัสนะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางฝั่งกระบะเองเขาจะไปงานศพใช่ไหม
แล้วพอมาถึงจุดตรงนี้กระบะจะแซงขวา

เพราะว่าถนนมันขลุขระก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำ
พลิกคว่ำปั๊บไปทับมอเตอร์ไซค์ที่ผู้หญิงขี่มา

ไฟมันดับด้วยทางเลยมืด

เห็นกระบะพลิกคว่ำไปแล้วก็ต้องไปช่วยเหลือคนเจ็บออกมาก่อน

อยากให้มาซ่อมปรับปรุงผิวถนนตรงนี้ด้วยค่ะ